ก็ถือว่าได้ฉลองแชมป์การันตีแชมป์ไปแล้วเดี๋ยวไปฉลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยี่สิบ เดือนนี้ครับจะมีการฉลองแชมป์อย่างเป็นทางการนะครับ อยู่ที่ คนนี้ครับจะแม่นแค่ไหนครับ
เมื่อวานนี้เอาชนะสุโขทัยสองประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูเร็วเลยครับ
ประตูแรกนะครับตอนนี้จาก น่าจะเป็นอันเดสตูเยสเลยครับ
แต่สุบัญญาเองก็บอกว่าเขาเป็นคนยิงหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวก็น่าจะมีการเช็คกันอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่อีกหนึ่งลูกเนี่ยได้จากจุดโทษของวิกเตอร์คาโดโซนะครับ
รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดนะครับ

คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกได้สำเร็จนะครับ
พร้อมทั้งทำสถิติคว้าแชมป์เร็วที่สุด
โดยเหลือการแข่งขันถึงหกเกมนะครับ
การคว้าแชมป์ครั้งนี้ครับก็ทำให้โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน
สามารถสร้างสถิติไว้มากมายครับ
หลังจากที่ตกชั้นไปปี สองพันสิบแปด นะครับ
ก็สามารถพาทีมเป็นแชมป์ไทยลีกสองในปี สองพันสิบ

ด้วยการเป็นแชมป์ไทยลีกหนึ่งในปี สองพัน
น่าจะเป็นโค้ชคนแรกด้วยครับที่ทำได้
ซึ่งเกมดังกล่าวจะเป็นการเล่นในบ้านนัดสุดท้าย
สโมสรเองก็จัดเตรียมกิจกรรมพิเศษให้กับแฟนฟุตบอลอีกด้วยนะครับ
ก็มาร่วมฉลองแชมป์กันได้เพราะว่าการันตีแชมป์ไปแล้วครับ